ท่านผู้ชมครับวันนี้แก๊งโอรสเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แก๊งโอรสเนี่ยได้ยินชื่อกันมานานนะครับ
เดี๋ยวเราไล่เลี่ยงให้ว่าแก๊งเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็เพราะว่า
มีศพผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ลอยน้ำไปติดท่าเทียบเรือวัดหนังราชวรวิหารนะครับ
อยู่ที่เขตจอมทองนะครับ เห็นไหมฮะ
แล้วรอยสักเนี่ยเต็มตัวเลยอ่า
ที่รอยสักเนี่ยนะฮะที่ในตัวเนี่ย
มีลายศักดิ์คำว่าโป้งโอรส แล้วก็มีวิทูลบัวอุบล
นี่เห็นไหมเขาศักดิ์เยอะฮะเนี่ยฮะอ่า
มีชื่ออยู่เยอะแยะไปหมดนะครับอ่า
แต่มีคำว่าโอรสอยู่ด้วยนะครับก็เลยคาดกันว่า
จะเป็นสมาชิกแก๊งโอรสหรือเปล่าเห็นไหม
มีสมพรชนะบุตร นี่นะ มี ดุ๊กดิ๊กอีกนะอ่า
ดุ๊กดิ๊กไฝเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ อยู่ตามร่างกายเนี่ยฮะ
เป็นลายศักดิ์ที่เขาศักดิ์เอาไว้นะครับตำรวจสืบสวนแพทย์นิติเวช
ของโรงพยาบาลสุริราชแล้วก็กู้ภัยของมูลที่ร่วมกระตันอยู่
อ่าก็ไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งนะครับว่ามีศพลอยน้ำมาติดที่ท่าเทียบเรือ
ริมคลองด่านอยู่ตรงหน้าวัดหนังราชวรวิหาร ถนนวุฒากาศซอยสี่สิบสอง
แขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับคาดว่าอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะฮะ
รูปร่างนี่สันทัศน์นะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
สภาพศพเนี่ยนะครับที่เจอก็คือสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีแดง
แล้วคลุมทับด้วยเสื้อคลุมแขนยาวสีส้ม เป็นของบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
นุ่งกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินนะครับที่เท้าทั้งสองข้างสวมถุงเท้าสีน้ำเงิน
อืดอยู่แล้วนะครับอยู่ในลำคลองคือตอนนั้นที่มีคนไปเจอเนี่ย
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งแล้วแพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนมีผู้มาพบศพนะฮะก็คือประมาณสองวันนะครับ
เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาตรวจสอบบนตลิ่งตามร่างกายก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
มีรอยสักทั้งหมึกสีแล้วก็หมึกสีดำเกือบทั้งตัวเลยนะครับ
เป็นตัวอักษรก็มีนะฮะหลายตัวอักษรหลายชื่อหลายนามสกุล
อ่าแต่ที่ดูแล้วเป็นจุดน่าสนใจก็คือโป้งโอรสนะฮะ
โอรสนี่จะเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โอ อาร์ โอ เอส นะครับ
แต่เชื่อว่าเป็นแก๊งโอรสแก๊งวัยรุ่นชื่อดังนะฮะ
แถวย่านฝั่งทนแถวบางขุนเทียนนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นตามกระเป๋าเสื้อกับกางเกงของศพนะครับ
มีพาวเวอร์แบงค์สำหรับชาร์จโทรศัพท์อยู่หนึ่งอันนะครับ
มีกุญแจรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าหนึ่งดอกนะครับ
หลักฐานอื่นอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์เอกสารประจำตัวโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีในตัวเลยนะฮะในตัวผู้ตายนี่ไม่มีเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
นี่ไปที่จุดที่พบศพเลยนะฮะที่วัดหนังราชวรวิหาร
ที่คุณศักดิ์สิทธิ์ยืนคุยอยู่ด้วยเนี่ยคือสับปะเหลอของวัดที่เขาเจอศพคนแรก
ชื่อว่านายตรีทิพย์เมฆบริสุทธิ์อายุห้าสิบสามปีนะครับ
ซึ่งนายตรีทิพย์บอกว่าตอนนั้นกำลังทำธุระอยู่ที่วัด
มีชาวบ้านวิ่งมาบอกว่าเห็นศพคนตายลอยอืดมาในคลองด่าน
ก็รีบนั่งเรือไปเลยแล้วก็เอาไม้ไผ่ไปเขียไปดันศพเนี่ยเข้ามาที่ริมตลิ่ง
แล้วก็ใช้เชือกผูกเอาไว้สภาพศพที่เห็นก็คือเป็นผู้ชาย
อืดเหม็นเน่าแล้วน่าจะตายมาแบบโอ้โหคือ
พี่ตรีทิพย์เนี่ยที่เป็นสับปะเลอวัดอยู่แล้วนะ
เขาเลยไม่กลัวนะเลยไปเอาศพเข้ามาเนี่ยบอกว่าต้องอย่างน้อยก็ต้อง
สองสามวันอะขึ้นไปอะเพราะว่าศพเนี่ยหงายหน้าขึ้น
ตามตัวไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายมีแต่รอยสัก
สับปะเรอวัดหนังบอกว่าหลังจากพบศพมีชาวบ้านแถววัด
เป็นวัดอับศรนะฮะหรือว่าวัดหมูห่างจากจุดพบศพ
ประมาณห้ากิโลเมตรมาบอกว่าเมื่อสามวันก่อน
มีวัยรุ่นไล่ยิงกัน อ่าแล้วมีคนกระโดดลงน้ำ อืม
จมหายไป อ่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจากเหตุการณ์นั้น
ตอนที่ไล่ยิงกันแล้วมีคนกระโดดน้ำหนีเนี่ยจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
ที่ว่าจมน้ำหายไปคาดว่าอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้
ศพลอยน้ำมาแล้วเขาก็เจอในวันนี้
สักเต็มตัวเต็มแขนเต็มคอเลย มันสักว่าโอรสตรงนี้
แล้วก็ลำตัวสักสีสักลายเล่นลายแล้วก็มีสักข้อมือ
ข้อมือขวาตรงนี้ ชาวบ้านทางโน้นวัดขุนจันทร์เขาก็มาตรงนี้
เขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันโดนไล่ยิงมา จากวัดขุนจันทร์แล้วหนีตายลงคลอง
แล้วก็หายเลย แต่มอไซค์มันยังจอดอยู่
สารวัตรใหญ่บางขุนเทียนเขาไปดูแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่วัดอับสรสวรรค์หรือวัดหมูตามคำบอกเล่าของสัปเหร่อนะคะ
พอไปถึงค่ะคุณผู้ชมคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่วัด
เจ้าหน้าที่วัดบอกว่าช่วงสักประมาณสามโมงเย็นของสามวันก่อนนะ
ตัวเขาเองเนี่ยกำลังนอนอยู่ในเปรย์ข้างอุโบสถจู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เขาเลยลุกขึ้นมาดูค่ะเห็นกลุ่มวัยรุ่นหลายต่อหลายคนอาวุธครบมือค่ะ
ทั้งมีดเอ่ยไม้เอ่ยไล่ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเนี่ยแบบนี้ค่ะ ครับ
พอจอดเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งค่ะผู้ชายคนนั้นก็กระโดดลงไปในน้ำบริเวณท่าเทียบเรือวัดหมู
นาทีนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่นะนะ นาทีนั้นเจ้าหน้าที่วัดบอกว่าพอได้ยินเสียงปืนก็ไม่กล้าแล้วไม่กล้าออกไปดูได้แต่อยู่ห่างๆ
ซึ่งพออยู่ห่างปุ๊บก็เห็นหน้าคนก่อเหตุไม่ชัด แต่พอผู้ชายคนนั้นกระโดดน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยต่างพากันขับรถหลบหนีไปส่วนผู้ชายนั้นก็ลงไปอยู่ในน้ำแบบนี้แล้ว
ได้ยิงกี่นัด สองนัด สองนัด แล้วเขาคนที่โดนยิงคือเขากระโดดลงน้ำ อืม รู้แต่ว่าเขากระโดดลงน้ำไปแต่ป้านอนอยู่นี่พอป้ายินเสียงปืนลุกขึ้นมาก็เห็นเขากระโดดลงน้ำไปแล้ว รถก็จอดไว้
อย่างนั้น สีชมพู กี่วันจอดไว้ประมาณ สองวัน สองวัน รุ่งขึ้นอีกวันแล้วก็มีคนเขามาเอาไป

เพราะป้านอนนี่ไงเตียงเนี่ยป้าจะมีเตียงอยู่อันนอนตรงนั้น
นี่เพิ่งจะลุกขึ้นมาคลุกข้าวมานี่
เราไปหาข้อมูลสอบถามชาวบ้านที่ก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าขณะที่กลุ่มวัยรุ่นเขาไล่ยิงกัน
เขาเองก็เห็นนะเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณบ่าย๓
จู่ค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณเกือบสิบคน

ที่ยืนอยู่บริเวณท่าเทียบเรือวัดหมู
โดยมีประมาณสามคนค่ะยืนอยู่บนสะพานใกล้กับตัวเอง
ในมือเนี่ยถือไม้หน้าสาม ตัวเองก็เลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เด็กในกลุ่มนั้นตอบกลับมาว่ามันขโมย
ชาวบ้านก็เลยไม่ได้ถามต่อว่าขโมยอะไรอะไรเกิดขึ้น
ส่วนผู้ชายที่ถูกไล่ยิงก็กระโดดลงไปในน้ำซะแล้ว
พร้อมกับหมวกกันน็อกแล้วพยายามว่ายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บนสะพานก็วิ่งไปค่ะเพื่อไปดักรอ
ชายที่อยู่ในน้ำก็ไหว้ออกมาจนหมดแรง
จู่ก็จมหายลงไปในน้ำ

ดูแล้วน่าจะไม่ใช่กลุ่มที่ติดยาเสพติดชาวบ้านบอกแบบนี้
เพราะรูปร่างก็ไม่ได้สู้พร้อมอะไรแต่งตัวดีขาว
สงสัยว่า คนที่กระโดดลงไปในน้ำเนี่ยจะไปขโมยอะไรมาหรือเปล่า
จึงถูกไล่ล่ามาถึงที่วัดเพราะไม่มีทางหนี
ก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในคลองแบบนี้ค่ะ
มันถือไม้ยืนอยู่ตรงนี้สองคน คือมันยืนมองกันอยู่อย่างนี้ ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ไอ้คนโดดเนี่ยมันโดดตรงนู้น แล้วมันวิ่งมาดักรอกันไง กะว่าจะเข้ามาขึ้นตรงเนี้ย แล้วได้ยินอีกคนนึง มันบอกขโมยขโมย ว่าใช่ใช่บอกบอกว่าไอ้คนที่กระโดดน้ำลงไปนี่ขพวกที่ถือไม้นี่บอกว่าขโมย โมยอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วหนีมา แล้วก็ตามกันมา น่าจะ
ไม่ใช่พวกเกเลนะหน้าตา
ไอ้คนกระโดดเนี่ยผมมองไม่เห็น
นี้ไปหลักรออยู่ไง มันก็เลยต้องต้องย้อนกลับมา พอย้อนกลับมานั้นหมดแรง อ่าเนี่ย คนที่เขาเห็นเขาบอกอย่างนี้ เขาบอกมันตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ อ่าแล้วก็
รู้สึกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกมันยังลอยอยู่เลย
คดีนี้นะครับอยู่ในท้องที่ของสนภาษีเจริญครับ
ก็มีคนตายก็ต้องทำคดีนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ซึ่งถ้าจะไปไล่ตรวจสอบจากศพเนี่ยนะครับ
ดูจาก สิ่งที่ศักดิ์เอาไว้นะครับบนร่างกายเนี่ยนะ
จะมีชื่อสมพรชนะบุตร
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากรอยสักนี้แล้วนะครับ
ชื่อสมพรชนะบุตรมีตัวตนจริงนะฮะ เป็นผู้หญิงฮะ ค่ะ อ้าว
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว อยู่แถวพระปิ่นเกล้าอรุณอมริน
แต่ผู้หญิงคนนี้นะครับที่ชื่อนางสมพรชนะบุตรมีลูกชาย
มีลูกชายคนเดียวเกิดในปีพศ๒๕๖๒
และเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี

เดี๋ยวต้องติดต่อไปยังนางสมพรชนะบุตรก่อนนะครับ
เพื่อที่จะได้สอบถามว่าเออแล้วไปเกี่ยวข้องกับคนตายคนนี้ได้ยังไง
จะมีความเกี่ยวข้องแบบไหนผู้ตายคือใครและ
เป็นสมาชิกแก๊งโอรสจริงหรือไม่เพราะก็มีลายศักดิ์ที่เขียนชื่อว่าโป้งโอรส
ตอนนี้นะครับมอบศพให้กับนิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนำไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตายก่อนนะครับ
แล้วก็รอติดต่อญาติมารับศพกันต่อไป ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
ว่าศพนี้คือใครจะเป็นสมาชิกแก๊งโอรสจริงหรือไม่
หรือจะเป็นแค่วัยรุ่นที่ก็สักลายเรียนแบบนักเลงกลุ่มนี้
อาจจะมีลูกพี่อยู่ในกลุ่มนี้ชื่อเหล่านี้หรือจะอะไรยังไงก็ยังไม่รู้
สาเหตุที่ทำให้กระโดดน้ำแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ในคลองแบบนี้
มันจะเกิดจากอะไรก็ต้องไล่สืบสวนสอบสวนกันต่อไป
ทีนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินกันมาหลายครั้งหลายหนหลายคดีที่เกิดขึ้นนะครับ
เกี่ยวกับแก๊งโอรสแก๊งโอรสทำไมถึงชื่อแก๊งโอรส
ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็ตรงตัวฮะสละโอออ่างรอเรือสอเสือ
แก๊งโอรสนี้นะครับเป็นแก๊งอันทภาณคลองเมือง
ที่มีข่าวโด่งดังถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็อุกอาจ
มาตั้งแต่ช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่เริ่มดังเลยนะตอนนั้นน่ะเพราะว่ามีสมาชิกแก๊งคนหนึ่ง
ไปยิงตำรวจเสียชีวิตอืมตอนนั้นโอ้โห
แก๊งโอรสนี่แบบชื่อดังขึ้นมาเลยนะครับ แก๊งนี้เป็นแก๊งนักเลงแถววัดราชโอรสฮะ
อ่าเป็นแก๊งวัยรุ่นแถววัดราชโอรส ก็เลยชื่อแก๊งโอรส
ก็เลยชื่อแก๊งโอรส เขาก็เลยเรียกพวกเขาว่าเป็นแก๊งโอรส
อยู่แถว ย่านฝั่งธนบุรีอะ วัดราชโอรสนี่อยู่บางขุนเทียนนะครับ
จุดเริ่มต้นเลยมาจากสามคนนายเอกพลสมเสือหรือปลาโอรส
นายอัธพลสมเสือหรืออาร์ตโอรสสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
สองคนนี้นี่แหละเป็นคนตั้งแก๊งโอรสนะครับ
แล้วก็มีนายพัชพัฒน์บุญมาดีหรือในตีเข้าไปร่วมแก๊งนี่
มีตีโอรสเข้ามาอีกคนนึง ต่อมา ตีก็มาตั้งตัวเป็นหัวหน้าแก๊ง
เพราะสองคนพี่น้องก็คือปลากับอาร์ตถูกจับเข้าคุก
ตีก็เลยเป็นหัวหน้าแก๊ง เป็นตีโอรสนะครับ
ช่วงที่ตีโอรสเป็นหัวหน้าแก๊งทีนี้สมาชิกเริ่มเพิ่มขึ้นละ
มากันเยอะเลยทีนี้นะฮะ มีนายสรายุทธศรีกำเนิดหรือว่าแอลโอรส
มาเป็นลูกน้องอีกเป็นมือขวาของตีเลยนะ
เป็นลูกน้องที่ว่ากันว่าโอ้โหใจถึงพึ่งได้
ซึ่งลูกน้องในสายของแอลโอรส ก็จะแยกไปอีกนะ
มีเป็นสายอีก อ๋อมีเป็นสายเหรอคะ
คิดว่าแชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่นะฮะ เออแตกหน่อแตกกอกันแบบนี้เนอะ
โอรสเนี่ยใครเป็นลูกน้องในสายของแอลโอรส
ก็จะศักดิ์ชื่อแอลโอรสเอาไว้ที่หน้าอก
เห็นไหมภาพตัวอย่างนี่เห็นไหมนี่ แองโอรส
แอลวอแหวนวอแหวน อ่า เขา L อ๋อ L
เป็นแอลวอแหวนแอลโอรส
แล้วในแถวของแอลโอรสเนี่ยมีแกนนำอีกสองคน
คือนักครินพุ่มสะอาด คือชื่อนี้อาจจะเอ๊ะใครนักครินพุ่มสะอาด
แต่ท่านผู้ชมดูฮะ เนวัดดาวฮะ ที่รู้จักกันดีในนามเนวัดดาว
นี่คือลูกน้องมือซ้าย ในแถวของแอลโอรส มือขวามือซ้ายมีหมดนะครับ
สัญลักษณ์ของแก๊งนี้ศักยันต์แล้วก็ลายต่างเนี่ยต้องเต็มตัวนะ
รวมทั้งต้องมีคำว่าโอรสเป็นภาษาอังกฤษ
ขยายอิทธิพลไปในหลายพื้นที่นะเริ่มจากเขตบางขุนเทียนฝั่งธนบุรีเนี่ย
ก็ต่อไปเรื่อยนะครับในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ
แล้วก็เริ่มไปมีรายได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติด
เชื่อกันว่าแก๊งโอรสนั้นมีกลุ่มอิทธิพลใหญ่มากขึ้นกว่านี้อีก
ที่คอยหนุนหลังแก๊งนี้อยู่ ภายหลังสมาชิกในแก๊งนะครับ
ก็คือ ปลาอาร์ตแล้วก็ตีเนี่ยตอนหลังมามีปัญหาขัดแย้งกันอีกนะ
ถึงขั้นวงแตกฮะเนวัดดาวก็ออกไปจากแก๊ง
ไปจับมือกับสมาชิกอีกคนนึงตั้งชื่อแก๊งใหม่ตั้งแก๊งใหม่
ชื่อแก๊งขนมหวาน อ่าแล้วก็กลายเป็นคู่อริกับแอลโอรสอีกนะ
แล้วก็มีการท้าทายกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
บางคนก็มาเปิดเผยพฤติกรรมของแก๊งผ่านสื่ออะไรเยอะแยะไปหมด เนี่ยฮะ ค่ะ
อันนี้เอามาเล่าให้ฟัง เผื่อวันหลังท่านได้ยินชื่อแก๊งโอรสอีก
จะได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นมันมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วปัจจุบันมันก็
ทะเลาะกันเองบ้างแตกกันเองบ้างแยกไปตั้งกลุ่มใหม่แก๊งใหม่บ้างอะไรบ้าง
เยอะแยะไปหมด ค่ะแต่ศพที่เจอสรุปแล้วยังไม่ได้ ตอนนี้รอ
ตำรวจสนภาษีเจริญกำลังไล่ตรวจสอบขยายผลอยู่ว่าเป็นใคร
แล้วสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นเกิดจากอะไรจะมีใครทำให้ตายหรือไม่
ค่ะนะฮะมีความคืบหน้ารายงานกันเพิ่มเติมนะคะ